แม่บ้านประจันบาน

นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย

กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของเรา
สำหรับคนที่เกิดเดือนพฤษภาคม
ช่วงนี้การงานการเงินเป็นยังไงบ้างคะ
เดือนพฤษภาคมภาลีพบนางมนโท

ยังมีอีกเหรอเนี่ย

อันนี้คือแบบหักแบบไม่ให้กำลังใจไม่ให้ความฝันคนอื่นเลย
นางมนโทเขาเป็นแฟนทศกัณฐ์
แล้วพาลีไปโป๊ก็ไปยื้อเขามา

นึกว่าเจอรักแรกพบแบบอย่างนั้นดี

สมัยนั้นทำไมวุ่นวายเนอะมีสามีแล้วมีอะไร ไม่ได้เราต้องหักห้ามใจ

เจอคนที่ชอบแต่ช่วงเวลาที่มันไม่ใช่
เราก็ควรจะ หยุด

ตัดใจ อยู่ที่ตัวเอง เออ

พระฤษีชนกโอ้โหแต่งานด้านอาจารย์นักวิชาการครู
สำเร็จดีรวมไปถึงแพทย์พยาบาลเพศรัชกรเปิดร้านขายยาร้านเสริมสวยร้านเกี่ยวกับสุขภาพ
เปิดเรื่องฟิตเน็ตออกกำลังกาย

การเงินโดดเด่นเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มัวแต่ไปหลงรัก
หรือผู้ชายที่เป็นคนอื่นเป็นของชาวบ้าน ไม่ไปทุ่มเทจนเกินไปอย่าไปเสียเงินกับเขา อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่
ใช่รักแท้เพราะถ้าเป็นรักแท้มันต้องไม่เป็นแบบนี้ ใช่ มันต้องมาในถูก
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีขนและมีกลิ่นหน่อย

นั้นมันรักแร้เหรออาจารย์ก็งง
นั้นเป็นรัก เออเออ ใจไม่ดีเลยอะ

แม่โพศพนะพระแม่โอ้โห
พระแม่โพศพอันนี้ดีแล้วอันนี้ดีจริงแล้ว

มสมบูรณ์ดีมากเด่นมากในเรื่องของการเงิน
แล้วก็จะมีเงินเข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
และที่สำคัญเกี่ยวกับสินค้าทางด้านการเกษตร

เพราะว่าไม่ทำอะไรนอนกลอย่างเดียว
ชก แหมต้องบอกว่าดีใจด้วยนะ
จริงนะจริงดีเกือบทุกเดือนเลยเนาะ

เพราะว่าเราอัปเดตกันให้ครบเรียบร้อยแล้ว
ก็มาถึงเวลาที่เราจะเปิดประเด็นโหลาแซ่บกัน

ประเด็นของเราก็คือหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหน
ที่ในช่วงนี้มีสัมผัสที่หกแรงเวอร์

ลางสังหรณ์ลางสังหรณ์นั่นเองนะคะ
อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องนั้นเกิดขึ้น
มันจะเป็นไปได้นะแล้วก็เดือนที่จะเป็นไปได้ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเดือนนี้
ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายน

อาจารย์บอกว่าดีมากนะเนี่ยครบ

แฟนจะไปมีกิ๊กหรือว่า

คือบางทีแบบรู้สึกวันนี้มันมีอะไรไม่ดีไม่ออกจากบ้านดีกว่า

เตือนเขาก่อนทำให้เกิดไม่เป็นปัญหา
พอเขารู้เฮ้ยช่วงเวลานี้จะไม่ค่อยดี

แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ทันด้วย
ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายน

หรือว่าอาจจะรู้สึกสัมผัสได้
อย่างเช่นสมมุติอย่างอาจารย์เนี่ยไปดูห่วงจุ้ย

ห้องนี้เคยมีคนป่วยแล้ว

ก็คือผู้ที่เกิดเดือนนี่สิงหาคม

จักรแลเหี่ยว นี่แม่เอง

แต่เราเคยมีเซนต์อย่างนี้แล้วเราก็ปิดสัญญานะ

วิธีการง่ายที่สุดเลย

แล้วก็ปฏิเสธและแผ่เมตตา นางมา ไม่แล้วถ้านางมาอยู่อะ

ใช่เขาแล้วล่ะพวกเราอะรอขนมแกงขนมจีนแกงปูกันอยู่ แล้วถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆมีวิธีไหนที่ช่วยได้บ้างแบบให้เจอน้อยลงหรือลดความกลัวลงได้บ้าง
บทสวดที่ดีที่สุดเลยก็คือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า
พอเราสวดบทนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราแผ่เมตตา
ความรู้สึกดีของเราเนี่ยจะส่งไปเป็นสายลมเย็นพัดผ่าน
เป็นสายฝนเย็นชุ่มฉ่ำใจ
พอเขาได้รับไปเนี่ยเขาจะมีความสุขขึ้น
แม้เพียงชั่วเขาเรียกว่างูแลบลิ้นหรือว่ากระพริบตาเดียวหรือว่าลัดนิ้วมือเดียวเนี่ย

แค่นี้ยังรู้สึกเย็นเลย นะฮะอันนี้จะเป็น

ทำได้แล้วก็ทำกันทุกเดือนเลยนะประเทศเราจะได้มีแต่ความ

ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่เร้นลับ
แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ใครหลายคนอยากรู้นะครับ
คนก็มีความเชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะคะ
บางคนเชื่อแล้วก็เออใส่ใจนะคะทำเรื่องดีออกมา
แต่บางคนก็ปล่อยผ่านไปสำหรับสัมพันธ์ที่หกอย่างนี้นะคะ
แต่ถ้าใครเขาเรียกว่าเจอแล้วนะ
แก้อย่างที่อาจารย์บอกสวดมนต์ไหว้พระบ่อย

แม่อย่ายิ้มเยอะ แม่อย่ายิ้มเยอะ
ทำไมอะ แม่หน้าล็อก นี่ดูสิยิ้มหน้าไม่ล็อกเลย
เอาเป็นว่าเคลียร์ไปทุกประเด็นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะพูดเลยว่ามีของมาแจกด้วย
เป็นเครื่องรางที่ทำให้คุณโชคดี
ไปดูได้เลยนะในเฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานค่ะ

ใครที่ดูไม่ทันนะคะแล้วก็อยาก
ดูย้อนหลังเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ

วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ